โลกไม่สวย แต่เราสวย จะบอกว่าหยิบเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมานำเสนอภาพยนตร์นะคะ เออ
เรื่องนี้ค่ะกำลังเป็นที่ พูดถึงคืออวสารโลกสวยเขาเป็นแฮชแท็กด้วย
คนเมื่อวานบนโลกโซเชียลเขาก็มีคนที่ได้ไปดูมาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันบนทวิตเตอร์
แล้วก็รวมไปถึงมีบทวิจารณ์มาฝากกันวันนี้ด้วยค่ะ
ก็เมื่อวานนี้นะคะได้เลิกเปิดตัวรอบสื่อมวลชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับภาพยนตร์เรื่องอวสารโลกสวยภาพยนตร์แนวทริลเลอร์ค่ะ
ผลงานการกำกับของคุณปันหอมชื่นและออนอุสาตอนดอนสวัยนะฮะ
ที่ได้ตั้งใจตีแผลด้านมืดของโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันค่ะ
โดยงานนี้ทีมผู้สร้างอย่างเต็นต์กันกัญจารึกและนัทพรกัญจารึก
เหล่าทีมนักแสดงนำทีมโดยสายป่านอภิญญา

มาเล่าเรื่องราวความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้
ให้ได้ร่วมรุ้นระทึกไปพร้อมกันนั่นเองค่ะ
ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
เขาจะดึงเรื่องราวใกล้ตัวเกี่ยวกับโลกโซเชียล

แล้วก็ยังถูกจับตามองเกี่ยวกับการจัดเรทผู้ชมด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้อย่างจากที่เราได้เห็นในโฆษณาหลายตัว

มีคำหยาบเยอะมากแล้วก็แฮสแท็กเนี่ยค่อนข้างจะหยาบคายเลย
แล้วก็เนื้อหา บางช่วง บางตอนก็ ค่อนข้างจะ รุนแรงด้วยนั่นเองนะคะห้อง เรียนตอน เช้านี่มันอากาศดีจริง
ก็มีการพิจารณาจับตามองเลยล่ะเกี่ยวกับการจัดเรทผู้ชม
จากสำนักการตรวจพิจารณาภาพยนตร์และวิดิทัศน์กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ
พิจารณาว่าเนื้อหาภาพยนตร์เรื่องนี้มันไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ดังนั้นค่ะทีมผู้สร้างจึงตั้งใจออกฉายพร้อมกันสองเรท
ก็คือเรทชอยี่สิบ ลบและเรทนอสิบแปดบวกนั่นเองนะ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการภาพยนตร์ไทยค่ะ
โดยคุณเต็นต์กันกัญจารึกนะคะ
ก็มองว่านี่แหละเป็นโอกาสที่ดีของคนทำหนัง
ที่ได้นำเสนอสิ่งที่ตั้งใจไปถึงผู้ชม
ซึ่งการจำกัดเรทผู้ชมเนี่ยก็ต้องมีการปรับให้เหมาะสมตามข้อกำหนดนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าความสำคัญของสิ่งที่ต้องการนำเสนอไปยังผู้ชม
เน้นกลุ่มเยาวชนยังคงครบถ้วนค่ะ ก็อย่างที่
กันว่ามันมีสอง rate คือ ยี่สิบ ลบกับ สิบแปด บวกอะครับ ผมว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีให้กับคนดูมากกว่า คือคุณมีโอกาสคุณก็ดู คุณอายุถึงคุณก็ดู คุณอายุไม่ถึงคุณก็ลองดูอันที่ต่ำลงมา แต่ message ที่ได้มันอาจจะได้เหมือนกันเป๊ะเลย คือคือหนังเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างพูดถึงยุคโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน

นำเสนอข้อคิดไอเดียว่าโซเชียลมีเดียมันมีสองด้านนะ
แล้วเยาวชนมันควรได้ดูได้ศึกษา
แต่ความรุนแรงมันแค่เป็นส่วนบันเทิง
ที่ทำให้หนังมันยิ่งแบบตื่นเต้นขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ด้านนักแสดงนำของเรื่องอย่างสายป่านอภิญญาก็เป็นตัวแทนฝากแง่คิดเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ให้น้องหรือว่าวัยรุ่นที่กำลังเล่นโซเชียลนี้นะคะให้ระวังภัยจากโซเชียล
แล้วก็ให้เล่นโซเชียลด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะ
ก็จริงแล้วนะคะก็รู้กันอยู่แล้วว่าโซเชียลมีทั้งด้านดีและด้านลบ
บางคนอาจจะมองเห็นแต่ด้านดีใช้ชีวิตอยู่กับมัน
แต่ว่าลืมนึกถึงเหมือนกันว่าบางทีมันก็แบบมีมุมร้ายเหมือนกัน
ถ้าเกิดไม่รู้ว่าเฮ้ยเป็นไม่ได้เหรอ

ใครที่อยากรู้ว่าบทสรุปภาพยนตร์เรื่องนี้